อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลเช่นเดียวกัน
เมื่อมีผู้ใช้งาน Facebook รายหนึ่งเนี่ยเขาอ้างว่าครอบครัวของชาวออสเตรเลีย
มาพักผ่อนที่คอนโดหรูใจกลางเมืองย่านอโศก
นะคะ แต่ปรากฏลงไปแช่ในบ่อออนเซ็นปุ๊บ
หลังเนี่ยถูกพัดลมดูดเข้าไปในบ่อน้ำร้อนเป็นแผลใหญ่มากๆนะคะ
ล่าสุดนิติบุคคลมาชี้แจงเรื่องนี้แล้ว
เหตุการณ์นี้ค่ะถูกเผยแพร่โดยสมาชิก Facebook รายหนึ่ง
โดยเขาก็อ้างว่าหนุ่มรายนี้เนี่ยคือชาวออสเตรเลีย
มีภรรยาเป็นคนไทยพร้อมกับลูกสาวสองคน
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยลงไปในสระน้ำคอนโด
ถูกพัดลมในสระดูดนานเกือบ ยี่สิบ นาที
จนทำให้ มีแผลบริเวณแผ่นหลังลักษณะไหม้ อืม
ก่อนเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังย่านสุขุมวิทย์
แล้วก็อ้างว่านิติบุคคลไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆหลังเกิดเหตุค่ะ
ดูสินี่คือแผลที่เขานำมาโพสต์บนโลกโซเชียลด้วย
คือแผลเป็นแผลไหม้รอยสี่เหลี่ยม
ก็คล้ายๆช่องลมคือปกติเนี่ยบ่อน้ำร้อนหรือแม้กระทั่งสระว่ายน้ำจะมี
คือมันจะมีการดูดเอาน้ำออกใช่ไหม
ทีนี้ถ้าเกิดไปเอาหลังอังต่างมันก็จะมีความรู้สึกคือถูกดูดอะ
แต่อันนี้น่าจะดูดจนดิ้นออกมาไม่ได้หรือเปล่า
เพราะว่าอ้างว่าถูกดูดนานเกือบ ยี่สิบ นาที
ก็ได้ชี้แจงถึงเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วนะครับ
ระบุว่าเหตุเกิดเนี่ยบริเวณอ่างอองเซ็นบริเวณสระว่ายน้ำชั้น สี่สิบส
หลังจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้รับแจ้งจากลูกบ้านว่ามีผู้ประสบเหตุในสระ
รองผู้จัดการอาคารที่ยังปฏิบัติงานอยู่ก็รีบขึ้นไปตรวจสอบทันที
แต่ไม่พบผู้ประสบเหตุแต่อย่างใด
เนื่องจากเมื่อดูย้อนกล้องวงจรปิด
และลูกสาวได้ลงลิฟต์ไปก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่นาทีแล้ว
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นลักษณะหลังที่เป็นตามภาพที่แชร์กันใน Facebook ด้วยนะคะ
ลูกยังเล็กอยู่เลยน่าจะประมาณห้าขวบนะเนี่ย
ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริเวณล็อบบี้ก็แจ้งกลับมายังรองผู้จัดการอาคารนะคะว่าถูกภรรยาชาว
ชาติที่ประสบเหตุรายนี้เนี่ยต่อว่าอย่างรุนแรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะนำตัวสามีไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ ทางนิติบุคคลก็เปิดเผยนะครับว่าหลังเกิดเหตุที่ได้พยายามติดต่อผู้เสียหายและภรรยาแล้ว แต่จากการสอบถามลูกบ้านในคอนโด
ต่างได้รับคำตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยเห็นหน้าเขาเหล่านี้มาก่อน
เมื่อทั้งคู่ได้เข้ามาเจรจาขอชดใช้ค่าเสียหายในวันถัดมา จึงทราบว่ามาพักอาศัยในห้องของเพื่อนครับ
โดยนายเมธาผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดนะคะยืนยันว่าทางทีมนิติคอนโดไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด
หลังเกิดเหตุได้ทำการเบิกจ่ายเช็คล่วงหน้ามาสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ก่อน
ตามใบเสร็จที่ปรากฏจากทางโรงพยาบาลค่ะ
เนื่องจากครอบครัวนี้เนี่ย plan เดิมจะบินกลับออสเตรเลียเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมา
ถ้ารอประกันภัยเบิกจ่ายก็คงไม่ทันนะคะ
และเพื่อให้เรื่องดังกล่าวเป็นไปด้วยความชัดเจน
ทางนิติบุคคลจึงได้ติดต่อไปยังเจ้าของห้องและสอบถามว่าผู้ที่เข้ามาประสบเหตุในครั้งนี้เนี่ย
มีความสัมพันธ์กับเจ้าของห้องอย่างไร

นิติจึงขอให้ทางเจ้าของห้องทำหนังสือยืนยัน
ความสัมพันธ์กับผู้ประสบอุบัติเหตุ

เซ็นในเอกสารที่จะต้องส่งให้กับบริษัทประกันภัย
แต่ผู้ประสบอุบัติเหตุและภรรยาไม่ยอมเซ็นฮะ
ต่อมาก็พบว่าผู้ใช้งาน Facebook รายนี้ที่โพสต์
เรื่องราวยาวเหยียดเนี่ยนะคะทำการปิดบัญชีไปแล้ว

พอสมควรมีหลายสำนักข่าวนำไปเสนอต่อแล้วนะคะ
โดยนายเมธาค่ะก็เปิดเผยเพิ่มเติมด้วยว่าบาดแผลที่หนุ่มออสเตรเลียอ้างเนี่ย
พบว่าใหญ่เกินกว่าช่องระบายน้ำที่มีขนาดเพียง ยี่สิบ คูณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ
โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุจากอุปกรณ์ดังกล่าวแทบจะเป็นไปไม่ได้
อีกทั้งก็ได้ประสานให้กับบริษัทผู้ติดตั้งบ่อออนเซ็นเข้ามาตรวจสอบอีกครั้ง
ก็ไม่พบถึงความผิดปกติใดๆภายในสระเช่นเดียวกัน
ขณะเดียวกันนะคะชาวต่างชาติที่ทำการว่ายน้ำอยู่ในช่วงเวลานั้นเนี่ย
ก็อาสาเลยค่ะบอกว่าขอร่วมนั่งทดสอบด้วยแล้วกัน

ก็อีกเป็นอีกมุมหนึ่ง อืม ฮะก็แปลกนะ ก็แปลกเหมือนกันนะฮะ
อันนี้เขาก็เทสกันแล้วล่ะก็รู้สึกว่าแผลมันใหญ่เกินช่องอะนะฮะ
แล้วก็ช่องนี้มันก็ไม่ได้ดูดแรงขนาดนั้นนะจากการทดสอบของเขานะครับ ค่ะ
แต่ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ทำนองนี้มาก่อน
ก็ขอยืนยันว่าจุดดังกล่าวไม่มีพัดลมดูดในสระน้ำตามที่กล่าวอ้าง
เป็นเพียงช่องระบายน้ำนะฮะ แล้วก็ไม่มีแรงดึงดูดมากขนาดนี้ด้วย
ทั้งอาคารชุดเนี่ยก็มีการตรวจเช็คระบบต่างๆ ภายในอาคารอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำ
คือมันมีภาพผลของมันก็คือมันมีคนเป็นแผล อ๋อแล้ว
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ลงมาจากลิฟต์จากสระพอดีด้วย
นั่นน่ะสิฮะแต่ว่ายังไม่เห็นว่าตอนดูดเป็นยังไง
ต้องไปเช็คอีกทีนึงว่ามีวงจรปิดในมุมนั้นไหมที่ขณะโดนดูด
ที่ว่าโดนดูดอยู่ ยี่สิบ นาทีเนี่ยเป็น อย่างไรเห็นว่าเนี่ยเดินออกมาเข้าลิฟต์หลังเป็นแผลอืม
แล้วก็มีภาพที่โรงพยาบาลนะในย่านอโศกแถวนั้นนะครับ
ก็ถือเป็นเรื่องที่ต้องติดตามแล้วก็สอบสวนกันต่อไปว่าเอ๊ะมันยังไง
แต่ตอนนี้ครอบครัวทั้งคู่ยังไม่ยอมเซ็นนะฮะ
ยังไม่ยอมเซ็นในใบที่จะต้องเบิกเคลมประกันก็งงอยู่เหมือนกันครับ